อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ฉุดตัวผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นรถไปล่าสุดตามจับได้แล้วหนึ่งในสอง
แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เพราะว่าคนที่ไปก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนกัน
แต่เขาเป็นเพื่อนที่แค่ขับรถไปด้วยกันเฉยก็มาดูหน่อยว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับ
ทางด้านของนายนัฐกฤษลิ้มสงวนหรือว่าในกล้องคนนี้เนี่ยฮะอายุสามสิบสองปี
ถูกตำรวจสพเมืองนครปฐมจับกลุ่มได้ที่ปั๊มน้ำมันตรงข้ามกับห้าง
หลังร่วมกันกับนายทาดาโคจรานนท์อายุ สามสิบหก ปีเขาเป็นคนขับรถเก๋งพาเข้าไป
แล้วก็ไปฉุดนางสาวอ้อมอายุสามสิบปีซึ่งเป็นอดีตภรรยาของนายทาดา
มาจากอู่ของช่างแมวที่ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเมื่อเช้ามืดของ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วก็หลบหนีไป
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอ้อมเนี่ยกับทาดาเขาเคยเป็นแฟนกันมาก่อน
แต่เหมือนอ้อมเนี่ยเลิกกับนายทาดาแล้วก็ไปติดช่างแมวที่อู่ช่างแมว
แล้วก็ไปนั่งปาตรงปาร์ตี้กันอยู่ทาดารู้ก็เลยตามไปเจอก็เลยฉุดนางสาวอ้อมกลับไป
แล้วก็เอาปืนกราดยิงเข้าไปในร้านนะครับแต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิต
วันนี้ในกล้องคือหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนขับรถไปก็นัดหมายว่าจะไปพบกับตำรวจ
พบกับญาติที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตำรวจก็เลยนำกำลังไปซุ่มจับกลุ่มตัวได้
ชักชวนเขาเนี่ยนั่งรถมาเป็นเพื่อนกันมาเที่ยวในเมืองแต่บังเอิญขับรถผ่านจุด
นั้นคืออู่ของช่างแมวแล้วเห็นอดีตภรรยานั่งอยู่ในกลุ่ม
ของช่างแมวซึ่งอยู่ในร้านนะฮะก็เลยจอดรถแล้วเอาปืน
พกที่พกไปยิงขู่เมื่ออดีตภรรยาเห็นนายทาดาก็เลยถือ
ปืนลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในร้าน นายธาดาก็เลย
ตามเข้าไปแล้วก็เอาตัวอดีตภรรยาขึ้นไปจากรถแล้วก็
เข้าไปที่อู่ของช่างแมวแล้วก็หลบหนีไปที่อำเภอ
สามพรานแล้วบอกให้ตัวเขาเองเนี่ยคือในกล้องเนี่ย
ลงจากรถแล้วตัวนายธาดากับอดีตภรรยาก็ขับรถหายไปทั้งคู่
จากการสอบประวัติของนายนัฐกฤษผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยบอกว่า
เขาเป็นถึงลูกชายของอดีตนายกอบตบางช้างอำเภอสามพราน
เคยต้องโทษคดียาเสพติดจำคุกมาแล้วแปดปี
เพิ่งออกมาได้แค่ปีเสร็จนะฮะจากนั้นเมื่อห้าเดือนก่อนไป
ก่อเหตุทวงหนี้สินจากลูกหนี้แล้วก็เอาปืนถล่มยิงรถของลูกหนี้
ทองที่ของอำเภอกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครมาด้วย
จากการสอบส่วนพบว่านายทาดาเป็นอดีตสามีของนางสาวอ้อมจริง
อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
จะเลิกรากันไปแต่ว่านายทาดานั้นไม่ยอมเลิก
แต่นางสาวอ้อมนั้นเลิกแล้วก็หนีออกจากบ้าน
นายธดาก็เลยพยายามติดต่อขับรถตามหาจนไปเจอว่าติดพันช่างแมวที่อู่ของช่างแมวก็เลยตามมาด้วยความหึงหวงแล้วก็ก่อเหตุขึ้นมา
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารร่วมกันพยายามฆ่า
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
กับนายนัฐกิจแต่ว่าเบื้องต้นเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ